ชิงชัยสู่รอบสุดท้ายพร้อมกุยทางสู่โอลิมปิก สองพัน
ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพัน

รอบคัดเลือกร่วมเชียร์ไทยให้กึกก้อง
วันที่ หกถึงสิบสอง กันยายนนี้
ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง